เดี๋ยวจะให้ดูคลิปแต่ว่าฟังแฮชแท็กก่อน
เขาบอกว่าอาการมันเป็นไงไหนเล่ามาซิ
แท็กใครก็ไม่รู้แต่ที่รู้แน่คือเมา
เพราะลักษณะอาการของผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้ค่ะ
ขี่รถสายไปสายมาสายไปสายมา
คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าลุ้นทุกช็อตลุ้นทุกวินาที
ว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่
เพราะตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปล้มคว่ำถึงสองรอบด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องพร้อมกันค่ะ
แสงเพิ่งออกมาค่ะ
ควบมา
เรียบร้อย อะไรอะ ว่าเมาแน่
ให้มัน
เอาเอา เอาเอาเอาคืออะไรเนี่ย

ลุ้นไหม อย่างนี้ต้อง ลุ้นไหม อันเนี้ย ลุ้นมาก โอ้
อันนี้ ขี่สายไปสายมาสายมาและสายไปสายไปและสายมาแล้วก็คว่ำ
สายมาและสายไปสายไปและสายมาก็คว่ำอ่า
แบบนี้เจ้าของคลิปบอกว่าไม่ลุ้นก็ไม่รู้แล้วแต่ที่แน่เนี่ยมั่นใจเลยว่าน่าจะเมานะคะ
อาการเป็นไงไหนลองเล่ามาสิ
แล้วก็ช่วงท้ายคลิปค่ะพลเมืองดีนะเขาอาสาว่าจะไปส่งผู้ชายคนนี้ที่บ้าน
พี่แกไม่ยอมฮะไม่ยอมให้ไปส่งนะคะพลเมืองดีทำได้มากที่สุดคือ
อยู่ห่างอย่างห่วงขับตามไปส่งแบบนี้จนถึงบ้าน
เพราะกันไม่ให้รถคันอื่นวิ่งมาชนท้ายแล้วก็เข้ามาใกล้
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ถึงหมู่บ้านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าของคลิปก็ขับออกไปค่ะ
คลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าดูผิวเผินอาจจะขำนะ
บางคนอาจจะขำเออขำแต่บางคนเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ขำนะเฮ้ย
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปเฉียวชนรถคันอื่นคุณเมาแล้วขับแบบนี้เนี่ย
ถ้าคันอื่นเขาได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตร่างกายของเขาเนี่ย
มันจะเป็นยังไงไม่ใช่คุณคนเดียวสิที่เดือดร้อนถูกไหมคะ
และที่สำคัญเมาแล้วขับแบบนี้มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ

ดูคลิปนี้ดูข่าวเช้าหัวเขียวแล้วคุณรู้เรื่องทั้งหมดเลย นะครับอ้าวเมาอย่าขับนะฮะ